พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้ก่อนที่เมื่อวานเรานำเสนอไป
ที่มีผู้ชายไปแข่งขันดื่มเบียร์แล้วก็ดื่มอักเร็วมาก
แล้วสุดท้ายล้มตึงลงไปแล้วก็เสียชีวิต
เรื่องนี้เนี่ยนะคะกรมควบคุมโรคบอกว่าส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานบันเทิงแล้ว
ที่ว่ามีการแข่งขันกันดื่มเบียร์เนี่ยผิดกฎหมายผิดพรบเรื่องการโฆษณา
เรื่องของการส่งเสริมการดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่านะคะ
นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
บอกเลยว่าสำหรับเหตุการณ์ที่มีสถานบันเทิงจัดปาร์ตี้แข่งขันดื่มเบียร์
จนทำให้ผู้เข้าร่วมแข่งขันเสียชีวิตเนี่ยตอนนี้มอบหมายให้สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ห้าราชบุรี
ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรชบุรี ลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะต้องรอผลชันสูตรสาเหตุการเสียชีวิตก่อนว่าเกิดจากอะไรกันแน่
เพราะว่ามันก็เป็นไปได้หลายสาเหตุนะคะทั้งการสำลักจากการดื่มอย่างรวดเร็ว
ทำให้ทางเดินหายใจอุดกั้นหรืออาจจะเป็นสาเหตุการดื่มแอลกอฮอล์จำนวนมากๆในเวลาสั้น
ทำให้ปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายสูงเกินกว่าที่ระดับร่างกายจะทนไหว
นอกจากนี้สิ่งสำคัญก็คือต้องตรวจสอบว่าผู้ประกอบการนั้นเข้าข่ายกระทำผิดตามพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้วยหรือเปล่า ในเรื่องของการจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาด
ก็คือการจัดการแข่งขันดื่มเบียร์นี่แหละ
ถ้าหากว่าเข้าข่ายกระทำผิดจริง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเรียกผู้ประกอบการมาชี้แจง

แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นการกินเลี้ยงที่เขาจัดกันเอง

ในแบบเหมือนกับว่าคนข้างนอกมาจัดโต๊ะกันเอง

ก็ไม่ถือว่าเป็นความผิดของทางสถานบันเทิง
นายคำรณชูเดชาผู้ประสานงานเครือข่าย
เฝ้าระวังธุรกิจแอลกอฮอลบอกบอกเลยนะคะว่า

ควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอลปีห้าหนึ่งเต็มเลย
ก็อยากให้กระทรวงสาธารณสุขบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
แล้วก็สื่อสารต่อสาธารณะด้วยว่า
มันเป็นพฤติกรรมที่อันตรายถึงแก่ชีวิตได้ค่ะ